สำหรับพี่ป้องนวัดของเรานะคะ

ล่าสุดมีข่าวว่าพาไฮโซเอยไปหม่ำไอติมกันสองต่อสอง

แต่แต่คุณคะคุณค่ะมีหลักฐานมัดตัวขนาดนี้
ป้องนวัดยังนั่งยันยืนยันนอนกันเลยว่า

ก็นี่ไงหลักฐานเนี่ยภาพถ่ายมาตัวขนาดนี้

คือเห็นแค่หูก็รู้ว่าเป็นพี่ป้องแล้วนะนาทีนี้อะเดี๋ยวให้พี่ป้องเขามีแบบว่ามีพื้นที่ได้เคลียร์กันหน่อยเอาไปฟัง เสียงเขา กันหน่อยค่ะ อ๋อ นี่ไงนี่ไง เอาจริงๆนะ
ก็อย่างที่บอกเราผมไปไหนมาไหน

ก็คือก็ไม่ได้มีจับมือโอบเออไม่มีนะครับ

คือเราไปทำอะไรที่ไม่ได้ผิดเพี้ยนแล้วก็

กับเพื่อนกับพี่กับน้องกับอะไรก็ได้หมดเพราะ
ผมก็ไม่ได้ไม่ได้โม้ก็คือคุยคุยคือคุยไปเรื่อยๆครับ
อนาคตเป็นไงเราไม่รู้คือมันแค่เออกินชิมรสนี้เป็นไงคือโอ๊ย อย่าให้ตอบเลยมันไม่เห็นมีอะไรเลยครับ เออ เออเป็นเพื่อนพี่น้องกันอยู่ เนาะมันไม่มีอะไรเลยเนาะ
นะครับ ประมาณนั้นประมาณนั้น แหมไปกินไอติมก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นแฟนกันเป็นเพื่อน เป็นพี่เป็นน้องกันก็ได้ เราสองคนก็ไปกินกันได้ถูก ปะ ค่ะ อืม เออ ก็พี่ป้องบอกว่าก็ชิมไอติมรสนั้นรสนี้ไปเรื่อยๆว่ารสไหนอร่อย ค่ะ เออถ้ารสไหนเบื่อ ก็เอาไว้ก่อนกินรสใหม่